สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกันในวันที่สายฝนโปรยปลายออกมาอีกแล้วในกรุงเทพและเขตปริมณฑลต่าง
ฝนตกทำไงดี คาดการณ์เลย
ใครชอบทำอะไรในวันที่ฝนตกบอกกันมาได้นะ

แน่นอนคุณละ ผมฝนตกก็กางร่ม
กางร่มป้องกันฝน ค่ะแล้วคุณนะคุณ

คุณซักผ้าทำไมเดี๋ยวมันก็เปียก

ได้ก็ได้ก็แล้วแต่ไม่ว่ากัน
แล้วคุณผู้ชมฝนตกทำอะไรดีส่งไลน์มาคุยกันค่ะ

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด ชายคลั่ง
ประตูงานนี้เจ้าของห้องยิงดับที่มาที่ไปเป็นอย่างไรต้องติดตาม
เรื่องนี้ก็สุดชุนละมุนเมื่อตำรวจต้องไล่ล่าชายทิ้งยาบ้าแถมแหกด่าน
แต่เรื่องนี้จะจบอย่างไรต้องติดตาม
ที่จังหวัดระยองลุงคนนี้บอกไม่ไหวแล้ว
ถูกผีมารังควานป่วนตลอดเวลาจนอยู่บ้านไม่ได้
ตัดสินใจไปแจ้งตำรวจมาจับผี
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

พลังงานอะไรบางอย่างมาเติมให้พวกเรา
ชื่นขึ้นมา งั้นก็สนุกกันให้เต็ม
ที่เลยจูด้ง ใช่ครับคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้สัก
หนึ่งครับหนุ่มน้อยขอจังหวะสามช่าจากพี่ขับรถ
สิบล้องานนี้จะขอได้หรือไม่
ต้องติดตามในช่วง สะกิดยิ้ม
สกิดยิ้ม
ขอเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห

เขาขออะไรแล้วได้ตามนั้น เออ
นี่คือขอจังหวะสามช่าจากพี่

ดนตรีที่อยู่บนเวที
แล้วน้องคนนี้ก็เหมือนคนที่มาดูแล้วก็ขอเพลง
แบบนี้เออแล้วคือพอได้สิ่งที่
ต้องการก็ดีใจใหญ่เลยเออ

คันหน้าสิบล้อสะดุ้งอะดิ
อยู่มาบีบแต่กลางถนนไม่เอา

เห็นข่าวก่อนหน้านี้ที่เด็กอยู่หน้าโรงเรียน

แต่ฝากเตือนนิดนึงแล้วกันอยู่ริมถนนต้องระวังนะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะชนได้อย่าไปขวางแล้วกัน
ถ้าจะขอแบบนี้ก็ไกลสักนิดหนึ่งนะครับผม

คุณผู้ชมครับไปดูหนุ่มคนนี้เขาทำตามเทรนด์
แต่ว่าทำแล้วโอ้โหมันเป็นแบบนี้ครับ
เอ้า นี่พอหนุ่มคนนี้ทำแบบนี้ใช่ไหม อ่าอีกคนนึง ลองบ้างสิ ครับ
อุ้ยนี่สาธุหลวงพ่อ
สาธุครับ หลวงพ่อมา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
คือเขาเอาอารมณ์มาเป่าอะเนาะเป่าให้ มันแบบเอาผมตั้งนิดนึง เออ ผมตั้ง
แต่ลืมไป ว่าใส่วิก ว่า

เดี๋ยวนี่มันพี่โหน่งป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ แต่นี่มันคลิปในต่างประเทศใช่ไหมจูด้ง
ใช่ครับผมเนี่ยคือเขาไม่รู้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะปิดกล้องก่อน
หรือจะไปหยิบบิ๊กก่อนสับสนเลย
สิคราวหลังเนี่ยทำได้นะแต่ต้องเช็คสภาพร่างกายตัวนิดนึง
ผมเห็นเยอะนะไอ้คลิปต่างที่สอนวิธีทำนู่นทำนี่แบบง่าย
แต่พอเราเนี่ยไปลองทำดูไม่เห็นได้อย่างนั้นเลย
มันก็จะมีแบบที่ทำได้ทำเหมือนกับแบบที่ไม่ได้เลยก็มีเหมือนกัน

ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องลองดูพิสูจน์ดู
มันจะได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะอะไรรู้ไหมที่ไม่ได้ตามเขาอะ สอนแต่งหน้าเออแล้วไปแต่งตามเขาเนี่ยเดี๋ยว ก็คือ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาอัปเดตข่าวสารกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ
ใครที่รอเงินอยู่แล้วก็บอกเลยว่าจะได้ใช้แล้ว
หมายถึงเงินเดือนน่ะเหรอออกแล้วเหรอยี่สิบเจ็ดเอง ใกล้แล้วเงินเดือนจะ
ได้อยู่แล้วแต่ว่าจะได้เงินพิเศษมาด้วยคุณชอบไหมล่ะ

เออเราจะได้เงินกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
รายละเอียดเป็นยังไงมาฟังกันค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติโครงการของ
นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสห้านั่นเอง
จำนวนทั้งหมด ยี่สิบหกล้านห้าแสนคนนะคะ
ก็คือว่าจะนำมาจ่ายให้กับประชาชนได้ไปใช้เป็นค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าและบริการ
ในอัตราร้อยละห้าสิบจ่ายคนละครึ่งนั่นเองค่ะ
ใช่ครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้าครับ
ผู้รับสิทธิ์จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อคนนะครับ
แล้วก็เริ่มใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ใช้ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันนะครับ
แล้วก็ใช้งบประมาณไปประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาทครับ
ระยะเวลาจ่ายคือสองเดือน
สำหรับคนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่มาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือง่ายเลยเข้าไปในแอปเป่าตังค์ลงทะเบียนต่อเนื่องได้เลย
แล้วก็คนที่ใช้บริการใหม่เนี่ยจะลงทะเบียนใหม่ก็คือเข้าไปในเว็บคนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ ครับ
ก็เป็นรายละเอียดนะที่เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
และสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
ถ้ายังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะแต่เคยใช้สิทธิ์มาตรการโครงการอื่นของรัฐเนี่ย
ที่มีการใช้จ่ายผ่านแอปเป่าตังเนี่ยสามารถนะฮะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าผ่านแอปเป๋าตัง
จะบอกแบบนี้ใครที่ฟังเราแล้วเนี่ยดูยังไงก็ไม่เข้าใจ

แล้วเดี๋ยวนี้เขามีคนมาทำการรีวิวด้วยนะ

ใช่มีแอปเดียวก็จะช่วยคุณได้แอปเป่าตังค์ เอาไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ด้วย

เอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ

ชายคลั่งอารวาสถือแบบว่าเป็นท่อนเหล็กใหญ่ยาว
แล้วไปเคาะตามห้องต่างๆแล้วไปเจอกับห้องที่เป็นตำรวจแล้วยังไม่กลัวนะจะ
ไปทำร้ายเขาด้วยสุดท้ายโดนยิงสวนมาเสียชีวิตเลยครับ
เยี่ยมได้ไหนเลย

เดี๋ยว มึงอยู่แถวนี้ไอ้ไทย รองเท้ามึงเนี่ยมึงอยู่แถวนี้ เบิร์ด เรียกเลย
โอ้โหเห็นไหมพอพังประตูเข้าไปได้
มีเสียงปืนดังมาเลยค่ะ
ค่อยไล่ลำดับแล้วกันชายคนนี้ฮะเห็นไหมโวยวายเลยจะหา คนนั้น
จะหาคนนี้อะไรสักอย่างแต่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไร
บุกไปที่ห้องตรงนี้ก่อนทุบไปทุบมา
ประตูห้องตรงเนี้ยพังครับ เปิดเข้าไปได้ครับ เนี่ยแต่เปิดเข้าไปไม่รู้ว่าเจออะไรหรือเปล่า โอ้โห นี่ค่ะ
สุดท้ายเดินออกมาไอ้จังหวะเดินออกมานั่นแหละครับ
มาเจอกับผู้ชายอีกคนนึงนี่คนนี้จ่าสิบตรีพัชรพันธ์
เป็นพบหมู่งานจราจรสพท่าพระเจ้าของหอพักที่เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ
จะพังแล้วได้ยินเสียงปืนไหมปั้ง แล้วได้ยินเสียงพูดออกมาว่าบุกเข้ามาทำไม นี่ตำรวจนะ เออ
โอ้โหสุดท้ายครับ เนี่ยฮะ เออ เป็นยังไงคะ?

ชื่อว่านายวีรชนที่มาก่อเหตุนั่นแหละครับอ้าวยังไงต่อ
สุดท้ายนะครับเนี่ยฮะจ่าคนนี้นะครับ
เขาก็ลากนายคนนั้นนายวีรชนลากออกมาแบบนี้
มาไว้หน้าห้อง ที่ลากมาเนี่ยตอนนั้นน่ะจ่าบอกว่า ครับ
ยังไม่ ตายนะใช่ นาย คนนี้ยังไม่ตายนะแล้วจ่าเขาบอกว่า
เฮ้ย บอกเมียที่อยู่ข้างใน เออ
โทรหน่อยโทรไปแจ้งเหตุหน่อย

เพื่อจะมาช่วยนายคนนี้ทัน แต่สุดท้ายตายซะแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นเวลาตีหนึ่ง
ของคืนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับ
ที่หอพักแม่สำลีอำเภอเมืองขอนแก่นนะฮะ
อะที่มาที่ไปอย่างที่คุณชนะเล่านะฮะ
ชายคนก่อเหตุเนี่ยเขาชื่อว่านายวีรชนอายุสี่สิบปีนะครับ
อยู่ในอาการคุ้มคลั่งถือท่อนเหล็กยาว
เรียกชื่อผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะ
เนี่ยฮะเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็โดนยิงเข้าไปแบบนี้ครับ
นะฮะโอ้โหเนี่ยก่อนที่ ตำรวจเขาจะลากออกมาแบบนี้นะครับผมอย่างที่คุณชนะเล่าเลย
โอ้เนี่ยคือตะโกนหาอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่หาคนนั้นหาคนนี้บอกว่าเป็นผู้หญิงแต่พูดแล้วไม่ได้ยินไงประมาณว่าได้ยินแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม
อะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุไปเจอคนที่อยู่ในหอพัก
ก็ชี้ให้ดูสภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่าสภาพที่เกิดเหตุเป็นอย่างไร
ห้องฮะห้องที่ถูกนายวิรชนทุบจนพังเสียหาย
อยู่ด้านนั้นแล้วอีกฝั่งนี่นี่คือฝั่งของห้องของจ่านะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเขาไปทำลายเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะ
ทำลายกระจงกระจกจนแตกเสียหายแล้วตะโกนให้รปภเนี่ยโทรแจ้งด้วยนะ
เออแล้วยังไงรอปภบอกโทรไม่ได้ผมไม่ได้เรียกเฉพาะผู้หญิงนะ
มีการเรียกหาผู้ชายผมยาวแต่เท่านั้นไม่มีมีแต่คนผมสั้น
เขาก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะแต่ทีนี้ให้รอปภโทรแจ้งตำรวจใช่ไหม
แต่รอปภโทรไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เติมเงินนะคะ
นั่นแหละยิ่งทำให้ชายคนนั้นที่ชื่อว่านายวิรชนน่ะ
ยิ่งโมโห คุ้มคลั่งหนักเลย ครับค่ะ เออ
โอ้โหแล้วอย่างนี้สาเหตุมาทำเนี่ยแบบนี้เพื่ออะไร
งงไปหมดก็ยังไม่รู้แต่ไปลองฟังเสียงของคุณรปภ.
เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยครับ
มันเงื้อมีดแล้วก็วิ่งเข้ามาจะฟันผมผมก็วิ่งอ้อม อ้อมป้อมยามอะ

ผมได้โอกาสผมก็วิ่งออกถนนไปเลย
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้โทรแจ้งตำรวจ
เนี่ยจูด้งรอปภเขายังไม่เอาด้วยเลย

เขาเดินทางมาที่สภ.ท่าพระ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกเนี่ยไม่เคยเห็นลูกเสพยานะ
แล้วก็มีดื่มเหล้าบ้างแต่ก็ไม่เคยทะเลาะกับใคร
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะที่จ่ายิงใส่แบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
ก็เลยอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกของตัวเองนะฮะ ครับ
ซึ่งเบื้องต้นครับตำรวจก็แจ้งข้อหา
นายวีรชนเนี่ยในฐานความผิดบุกรุกในเวลากลางคืนแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ครับ
ส่วนจ่าพัชรพันธ์เนี่ยก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ไปทางทางตำรวจหน่อยเนาะว่ายังไงกันบ้างนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธนรัฐมีทองหลางผู้กำกับสพท่าพระ
ท่านเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้พ่อของผู้ก่อเหตุมาติดต่อขอรับศพลูกชาย
กลับบ้านเกิดไปที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
และจากการสอบปากคำคุณพ่อพ่อบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเนี่ย
มาทำอะไรแล้วมาตามหาใครที่ขอนแก่น
ส่วนตัวของพ่อเองนะพ่อผู้เสียชีวิตนะ
ก็ติดใจในเรื่องที่ว่าก็ตามภาพที่เห็น
ว่าจ่าเจ้าของหอที่ยิงไปน่ะ
ตัวคุณพ่อเขาบอกว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แล้วเขาก็กังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่อย่างนี้ละกันตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
กับทุกฝ่ายทั้งตัวนายวิรชนที่เสียชีวิต
รวมไปถึงจ่าเจ้าของหอพักที่เขาลั่นไกยิงไปนะครับ

อย่างนี้ฮะผลการชนะสูตรหาสารเสพติดของร่างกาย
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการรอผลชนะสูตรจากแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินนะ
ส่วนความผิดทางคดีอาญาที่บุกรุกทำทรัพย์สินเสียหายเนี่ย
ตัวตำรวจเองก็บอกแบบนี้ว่าคงต้องยุติลงไปก่อน
เพราะว่าอะไรผู้เสียหายเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุเสียชีวิตไปแล้วไง

ส่วนจ่าพัชรพันธ์เจ้าของหอพักตอนนี้เนี่ย
ยังอยู่ในชั้นของการสอบสวนนะแล้วก็วางหลักทรัพย์เป็นอ่า

โฉนดที่ดินมูลค่าห้าแสนบาท
แล้วก็พิจารณาแล้วว่าก็ไม่ได้มีพฤติกรรมจะหลบหนี
ลักษณะที่ทำลงไปเหมือนเป็นการป้องกันตัว
แต่อย่างนี้เดี๋ยวรอสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อน
แล้วเดี๋ยวว่ากันว่าลักษณะแบบนี้มันป้องกันตัวจริงหรือไม่

มันต้องดูหลายปัจจัยประกอบกัน
เราเห็นภาพอย่างนี้แล้วเราไปตัดสินเลยก็ไม่ได้

ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ใช่ศาล
เราจะไปตัดสินไม่ได้นะว่าเรื่องของการใช้ใช้กำลังตรงนี้

หลายองค์ประกอบด้วยแล้วเราก็เห็นแค่คลิปสั้นแค่นี้ค่ะ
ก็คงพูดอะไรไม่ได้แต่ว่าเล่าเตือนภัยกันแบบนี้ว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะมีสาเหตุมาจากพวกสุรายาเสพติดทั้งหลาย
จะนะเดี๋ยวเขาต้องรอดูผลการตรวจเลือดก่อนครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้ก็ชุนละมุนวุ่นวายเหมือนกัน
ผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะเขามียาบ้ามา
ยาบ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายถูกไหม
พอมาเจอด่านตำรวจทำไงทิ้งสิคะ
ยาบ้าแล้วแหกด่านค่ะแต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
เกาะท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับไปเลยค่ะ

หนีหนีเร็วหนี
แดงหมดเลยอะ ว่าหลงมึงเชื่อกูวะ

มึงไม่ปิดมึงไม่ปิดกุญแจ

อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเอา เอาเอาเอากระทืบไปแล้ว เอาลงมาซัดหัว

โอ้โหดูค่ะปฏิบัติการจับโจรครั้งนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ

นั่นน่ะสิคุณผู้ชมลุ้นไหมคะแล้วคุณว่าตำรวจจะจับได้ไหม

เออเนี่ยค่ะตำรวจนายเนี่ยเขาลงทุนมากนะ
ล็อกคอ เออล็อกคอแล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ตามไปด้วย
แล้วพยายามที่จะใช้เท้าเบรกถูกไหม
มันเสี่ยงอันตรายมากนะแต่คุณตำรวจเขาก็ทุ่มเทสุดกายสุดใจเลยค่ะ
ขณะที่มีตำรวจอีกสองนายขับรถประกบตามกันไป

แล้วยังไง แต่สุดท้ายคนร้ายหนีไปได้ค่ะคุณจูด้ง

คือคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับพลเมืองดีท่านหนึ่งเขาถ่ายไว้ได้นะ

แต่ถ้ากูไม่ขิดกูก็บิดต่อ โอ้โห

ใช่ตามภาพนี้เลยนะฮะติดแฮชแท็กด้วย
คนร้ายแหกด่านพาตำรวจหนี

ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

เขาแหกด่านตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกรครับ
แล้วก็หลบหนีมาจากถนนรังสิตปฐุมธานี
ขึ้นสะพานบริเวณตลาดรังสิตนะครับ

แถวบ้านคุณจูด้งไหม ใช่ครับใกล้เลย
ค่ะทีนี้ทางคุณตำรวจก็คือ
พันตำรวจเอกอภิชาติทองแพรผู้กำกับสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
บอกว่าตำรวจได้ตั้งด่านตรวจยาเสพติดนะคะ

อ่าตำรวจเรียกตรวจสักหน่อยนึง
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยโยนถุงบางอย่างทิ้ง

ตำรวจเห็นดังนั้นก็เลยไปตรวจสอบถุงดูนะคะ
พบว่าข้างในเป็นยาบ้าร้อยเมตรค่ะ
อย่างนั้นก็เลยรีบเขียนรถไล่ตามไปนะคะ
ในคลิปเนี่ยเราอาจจะเห็นว่า
เป็นการจับกลุ่มที่ดูแล้วอาจจะยังไม่เด็ดขาด
แต่คุณตำรวจบอกนะว่านี่เป็นการปฏิบัติตามยุทธวิธี
คือเห็นแค่สองนายสามนายเท่านั้นยังไม่พอนะ
ทางคุณตำรวจเขามีการติดตามโดยการวิทยุสกัดจับอยู่ตลอดเวลา ครับ
แต่ไปคลาดกับคนร้ายที่บริเวณสะพานปฐุมธานีสอง

แล้วตรวจสอบอะไรต่อตรวจสอบทะเบียนรถ
ค่ะปรากฏว่าเป็นทะเบียนปลอมอีกต่างหาก
ตอนนี้ก็เลยต้องเร่งไล่ไล่ล่ากันอย่างด่วนเลยนะคะ
เชื่อว่ามีรูปภัณฑ์สันธารชัดไม่นานจับได้แน่นอน
แล้วกล้องวงจรปิดแถวนั้นเยอะ
จะจับได้ว่าคนร้ายเนี่ย

ต่อให้ทะเบียนปลอมแต่น่าจะตามเจอไว้

ครับยังอยู่ในเรื่องของยาเสพติด
คุณผู้ชมครับหนุ่มคนนี้ไปขอเงินแม่
ซื้อยาเสพติดแม่ไม่ให้ครับ

ล่าสุดใช้มีดจี้คอตัวเองครับ

โอ้โหยิงแล้ว

ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกครับ
นี่มีสายตรวจเนี่ยรวมกันก็เจ็ดนายครับ

เหล็กง่ามอาวุธปืนไฟฟ้าครับ
นี่นะฮะเข้ามาพบนางรังสรรค์นะครับ

อันนี้เป็นแม่ของนายพีรพล
คือหรือคุณหนึ่งอายุ สามสิบแปด ปี
ชายที่เป็นคนคุ้มคลั่งอารวาสนะครับ
ก่อนที่จะลงเอยด้วยการใช้ปืนไฟฟ้าเนี่ย เออ
เขาเกลี้ยกล่อมเจรจาก่อนนะ
ให้ตัวคุณแม่น่ะพูดคุยก่อน

จี้ตัวเองมันไม่ได้เฉพาะในหนังนะคุณผู้ชม

เอามีดมาจี้ตัวเองบอกอย่าเข้ามานะ

แล้วเจรจาอยู่ประมาณสักยี่สิบนาที
นายหนึ่งยอมวางมีดลง

แล้วตำรวจก็เจรจาอยู่พักนึง
ออกมาเถอะไม่ทำอะไรหรอก
แล้วมีการเจรจาด้วยนะมีช่วงหนึ่ง
กินอะไรไหมดื่มอะไรหรือเปล่า
ตำรวจบอก เอาเหล้าไหมเอาเหล้าไหม

เออปรากฏไม่เอานะเขาบอกเขาจะขอพัก

เขาเป็นคนแบบว่าธรรมธรโมทำไม
ขอสวดสวดสวดมนต์
สวดมนต์บทชินบัญชรด้วย

ตำรวจทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น

ไม่ไปครับตำรวจยังอยู่ครับตรวจไล่ก็ไม่ไปฮะ

สุดท้ายเจรจาไม่ลงตัว

แฉลงเหล็กงัดประตูอดีตช่วงที่เขาสวดมนต์
แล้วต้องงัดประตูแบบนี้แล้วถีบ
ถีบจนมันเกิดอะไรเกิดช่อง
ชอบอารวาสเป็นประจำเคยนำตัวไปบำบัดแล้วนะ
ออกมาก็ไม่เลิกสักทีนะฮะเนี่ย
เขาชอบมาขอเงินไปซื้อยาบ้านะสองร้อยบาทสามร้อยบาทบ้างทุกวัน
พอไม่มีเงินเนี่ยอารวาสครับ
แล้ววันนั้นก็คือมาขอตังค์ ใช่
ขอตังค์อีกสองถึงสามร้อยบาทแม่ไม่ให้
ก็เลยคุ้มคลั่งแบบนี้สุดท้ายตำรวจก็ต้องใช้ยุทธวิธี
แบบนี้บอกให้หนึ่งถอยไปหนึ่งถอยไป

ยื่นปืนไฟฟ้าแล้วยิงปั้งเข้าไป

ดูอะยิงแล้ว
แล้วถึงเปิดประตูแล้วก็เข้าไปจับตัวแบบนี้

ที่สุดแล้วเขาถึงต้องใช้ปืนไฟฟ้านะคะ

ไม่งั้นก็คลุ้มคลั่งจับไม่ได้สักทีนะคะ
จับได้แล้วก็ไปดูแลกันต่อนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชม โอ้โหเสียหาย รถมอเตอร์ไซค์ที่โดนเผา ถ้าไม่จับก็ไม่รู้จะมีความเสียหายอะไรมากกว่านี้อีกนะครับ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องเตือนภัยบนท้องถนนนะคะ
คือหนูน้อยคนนี้กำลังอยู่แถวร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง
แต่จู่ก็มีรถเนี่ยพุ่งเข้ามาในร้านเหตุการณ์น่าตกใจมากเลยค่ะ
โว้ยพุ่งแรงทะลุมิติมาแบบนี้
คุณคะเป็นใครใครก็กลัวใครก็ตกใจอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายเสื้อผ้าแล้วมีลูกค้ากำลังเลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่ด้วย
และที่สำคัญเนี่ยนะคะคุณมีหนูน้อยคนนึงเนี่ยยืนนิ่งอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ค่ะ

คือจะบอกให้ว่าไอ้เหตุการณ์อย่างนี้มันหนึ่งในล้านจริงนะ
ค่ะ ยังเคราะห์ดีนะฮะ
ใช่ค่ะที่ปลอดภัยนะคะ
ฝากเตือนกันนะเรื่องการขับรถบางทีเดี๋ยวคิดว่าไม่มีอะไรหรอกจะจอดรถ
แต่เหยียบผิดขึ้นมากลายเป็นคันเร่งพุ่งใส่เลย
ใช่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเป็นเรื่องราวเตือนภัยกันนะคะ
อุบัติเหตุหรือเปล่า โอ้นี่ไงเห็นบอกว่าที่จังหวัดชลบุรี อุบัติเหตุ ค่ะ
มันมืดคุณผู้ชมขับไปสักพักแล้วไปเจอกับล้อรถที่มันอยู่ตรงถนน
ไม่ทันจะเห็นจริงสุดท้ายมอเตอร์ไซค์ชนไปเต็มตีรังกาเลยครับ

ระยะประชิดแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาไม่ทันได้เห็นหรอกครับ โอ้โหแล้วดู รถรถคันที่มีกล้องหน้ารถเกือบจะเหยียบซ้ำ ไม่ทันค่ะ นี่อุ้ย เกือบเหยียบทับ ครับ
นั่นน่ะสิ มันเฉียวไปนิดเดียวเองนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวบริเวณคลองตำรุนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวของเราก็ยังติดต่อไปยังคุณหมิวแฟนของรถมอเตอร์ไซค์ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละ
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นแฟนของเธอกำลังขับขี่รถเนี่ยเพื่อไปทานหมูกระทะกับเพื่อน
อย่างที่ผมบอกทางมันมืดฮะ ไอ้ล้อรถที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ล้อที่ไหนมันก็สีดำ ใช่ไหม อืม ค่ะ ครับ
ดำเทามืดน่ะ ค่ะ มันมองไม่เห็นหรอกครับ กว่าจะเห็นอีกทีโอ้อยู่ตรงหน้าแล้ว
คือชนไปแล้ว ค่ะ เบรกไม่ทัน ก็ชนเข้าไปเต็มเต็ม มอเตอร์ไซค์นะฮะตีลังกาเลยครับ
กิ้งไปกับพื้นแบบนั้นแล้วเกือบแล้วเกือบจะโดนรถคันหลังเหยียบซ้ำให้
แต่ยังรอดไปได้สุดท้ายก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นได้แผลชะกันบริเวณข้อศอกเย็บไปเจ็ดเข็มนะครับ
คุณหมิวเองก็แจ้งความไว้แล้วนะแต่ว่ายังหาต้นสายปลายเหตุที่มาของล้อรถที่มันหลุดมาจากไหนไม่ได้
ใครเป็นเจ้าของก็ยังไม่รู้แต่ว่านำคลิปนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์ก่อนว่า
ขับรถสัญจรยามค่ำคืนเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีแล้วถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ยต้องใส่เลยนะคะ
เตือนกันแบบนี้ด้วยความปลอดภัยนะคะ

คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวครับคุณลุงท่านหนึ่งเขาบอกโอ้โหนอนที่บ้านไม่ได้เลย
ถูกผีป่วนถูกผีหลอกจนต้องไปแจ้งตำรวจที่โรงพักครับ
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหทันทีที่ทราบเรื่องนะฮะ
ก็รีบเดินทางไปหาลุงหนูอายุหกสิบห้าปีครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลชากบกจังหวัดระยองครับ
เพื่อสอบถามหน่อยว่าลุงไปแจ้งตำรวจเนี่ยไปแจ้งทำไม
ลุงบอกเนี่ยโอ้โหถูกผีหลอกโอ้ยแล้วก็ยืนยันด้วยนะว่า
ทางไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงจ้า
ลุงเนี่ยโดนผีป่วนมานานแล้วแล้วเชื่อว่านะ
มีคนมาทำของใส่ตนเอง แล้วถึงโดนหลอกหลอนแบบนี้นะฮะ อืม
แล้วลุงทำไง โดนหลอกเรื่อยเลย
แล้วอยู่บ้านไม่ได้ใช่ไหม ใช่ครับคือที่มาที่ไปเนี่ย
ลุงเนี่ยเขาแบบเหมือนไปตัด ไผ่จากวัดที่หนึ่งมานะฮะ
แล้วแบบเหมือนเป็นเก่าแก่นะเป็นไผ่เก่าแก่
ก็เลยผีก็เลยตามมาหลอกนะ
ลุงก็เลยเชื่อว่าแบบนั้นจนบางทีไปนอนวัดด้วยนะ
คือมันอยู่ไม่ได้ครับไปนอนวัดเลย
แล้วอย่างนี้ต่อนะคุณจูด้งคือลุงเนี่ย
แกบอกว่าแกไม่ไหวแล้วแกเลยต้องไปแจ้งความ
ไปแจ้งตำรวจไอ้ช่วงที่ไปแจ้งตำรวจอันนี้น่าสนใจ
เพราะลุงแกบอกว่าตำรวจมาช่วยที
มาช่วยจับผีทีไปลองฟังเสียงตอนลุงเจอตำรวจนะฮะ

ลุงครับที่ลุงไปหาตำรวจบอกว่า
ไปเกี่ยวกับเรื่องผีลุงไปทำอะไรอะ เอาเอาผ่า

แล้วแล้วตำรวจเขาเห็นผีแล้วเขาว่าไงบ้างครับ

เขาจะเอาพระเพราะว่าตำรวจอะพูดว่า
ผมชอบพระผมไม่ชอบผี
เอาผีไปให้ตำรวจดู
แต่พอดีไปถึงโรงพัก

ผีหลุดเลยไม่ได้เจอตำรวจ
ตำรวจบอกแกบอกว่าผมไม่ชอบผีผมชอบพระ
ก็คุยชอบผีชอบพระชอบพระชอบผีอยู่พักนึง

เรื่องของผีสางนางไม้เราก็ไม่ได้บอกว่ามีหรือไม่มีนะ คนนี้ครับที่ไปเที่ยวคนเดียวก็สนุกได้ครับ

คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ